ใช่อยู่ข้างหลังนี่นะต้องรัดเข็มขัดด้วยนะคะตามลุงตู่ไปค่ะจะบอกว่าเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้ไปเปล่าๆนะจ๊ะโน่นบินไปค่ะอยากจะไปขับรถเล่นแบบชิล ค่ะ

ไม่อยากสาดน้ำเมืองไทยหรอ เออไม่อยากสาดน้ำก็

เจ้าตัวบอกว่าเนี่ยก็ไปกับเพื่อนด้วย

ไม่ได้เป็นเจ้าบุญทุ่มก็ไปด้วยกันกับเพื่อนกับคุณแป้งด้วยนี่แหละ
บอกคุณแป้งก็ตื่นเต้นไม่น้อยเลยคุณ
แล้วคุณแหนมบอกว่าช่วงนี้ความรักก็แฮปปี้ดี

ตัวเขาสองคนไม่ได้ตัวติดกันตลอดนะจ๊ะ

คุณแหนมไปนั่งเฝ้าคุณแป้งในกอง

ไม่ได้ติดกันห่างกันบ้างเวลาเข้าห้องน้ำแค่นั้นเอง

ผมจะหาเวลาไปเที่ยวกับเพื่อน

เขาตื่นเต้นนะผมว่าเขาก็ดูเป็นคนชอบเที่ยวดี

เรื่อยปกติเหมือนพี่น้องทุกคน

ไปผมผมไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าก็เจอกันปกติ หนุ่มแหนมบอกข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะบอกว่าจะไปสามอาทิตย์นะคะ
ก็ให้แฟนๆนะคะดูความหวานได้ในอินสตาแกรมค่ะคู่นี้
ก็เปิดตัวกันชัดเจนนะทั้งว่าฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายค่ะขอให้รักๆกันนะจ๊ะเห็นคนรักกันแล้ว
ดีใจด้วย ค่ะ เมื่อครู่เนี่ยแหนมพูดค้างไว้เปล่า ตังใครตังมัน ค่ะว่า